เซี่ยวแบบบางมากเมื่อวานนี้ฉันถ่ายภาพไว้ด้วยนะ นี่นี่นี่นี่
ปรากฏการณ์ดาวเห็นไหมยิ้มอย่างนี้นะครับ
หลายคนก็ไม่ทราบนะว่าเมื่อคืนมีปรากฏการณ์นี้
แต่บางคนเขาก็เห็นเขาก็ถ่ายลงโซเชียล
นี่ทีมข่าวเราก็ถ่ายมาให้ในห่วงเวลาสักประมาณหกโมงสักไปถึงประมาณสักเกือบทุ่มอะนะ
หลายจังหวัดเลยอย่างพยาวเองเขาก็เห็นอันนี้ถ่ายที่พยาว
ปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สวยงาม
หลายคนก็ประทับใจนะครับโดยเฉพาะที่บริเวณ
อันนี้เขาถ่ายมาจากที่ถนนชายกว้านพยาวตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาวนะฮะ
เห็นด้วยตาเปล่านะครับเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติสวยงามฮือฮากันมากเลย
จริงแล้วเนี่ยปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นสองปีครึ่งต่อหนึ่งครั้ง
ทุกสองปีครึ่งก็จะมีดาวสามดวงเคียงกัน
ก็จะมีดาวสุกก็คือเป็นดาวประจำเมือง

โดยดวงจันทร์จะหงายอยู่นะฮะด้านล่างเหมือนแบบยิ้มอยู่อย่างนี้นะฮะ
แล้วก็มีดาวสองดวงเคียงคู่กันไป
อยู่ในระยะที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน
แล้วก็จะเหมือนว่าดวงจันทร์กำลังยิ้มเพราะว่าจะเหมือนบิน

ก็เลยเป็นยิ้มอยู่นะครับ
นอกจากพยาวแล้วพิศนุโลกก็เห็นกรุงเทพก็เห็น

หลังจากพระอาทิตย์ตกดินก็สามารถมองเห็นได้เลยด้วยตาเปล่า
ที่ขอบฟ้าทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดนะฮะ
ซึ่งสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน
ก็เชิญชวนให้ประชาชนไปสังเกตการณ์กันนะฮะ
ก็ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบสาม วัน ก็จะมีปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือน

สังเกตมองไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะฮะ
ดวงอาทิตย์รับขอบฟ้าไปหกโมงเย็นเห็นเลยครับนะฮะ

ใครที่อยากชมก็ชมกันต่อนะครับ